ใครไปบางแสนมาบ้างวันนี้ โอ้โหเห็นภาพที่โพสต์เอาไว้เนอะ
บางแสนรถเยอะเลยอะ ใช่ ชายหาดบางแสนที่จังหวัดชนบุรี
คือในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
ก็เหมือนกับว่าปิดไปโดยปริยาย ใช่ค่ะแต่ก็เริ่มเปิดกันบ้างแล้ว
ตอนนี้เริ่มเปิดแล้วนะครับท่านผู้ชมไปดูก่อนเลยนะครับ
ภาพของชายหาดบางแสนในวันนี้นะที่จังหวัดชนบุรี เห็นไหม โอ้โห
โอ้โหถนนนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ คือเหมือนนี่นี่คือที่จอดรถหรือเปล่าคะ
นี่คือ ไม่ได้ตั้งใจจอดครับคุณเขียนมาสอน นึกว่าเป็นจุดจอดรถ
มันไปไม่ได้ จนกระทั่งทางบางแสนเนี่ยเขาต้องประกาศนะ
ผ่านทางสื่อทางช่องทางต่างหรือว่าทางเฟซบุ๊กของนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์เองนะฮะ
คุณนรงชัยคุณปลื้มเนี่ยต้องโพสต์ประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กแฟนเพจเลยนะฮะ
ของทางบางแสนเนี่ยบอกว่าโอ้โหตอนนี้ล้นทะลักแล้ว
อย่าเข้ามาเลยล้นทะลักแล้ว ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายเนี่ย
ไปกันตั้งแต่เช้าอะฮะคือจราจรเนี่ยติดขัดมาก
เส้นทางเข้าสู่ชายหาดบางแสนเนี่ยโอ้โหนะคืออย่าว่าแต่จุดจอดรถเลย
ถนนยังวิ่งไม่ได้นะครับเต็มหมดแล้วก็ต้องประกาศเลยนะครับ
เพราะว่าคนมาเยอะมากด้วย เยอะจริงค่ะ สองข้างทางเนี่ยฮะ
เต็มไปด้วยรถครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะมาก
เอาเป็นว่ารถติดยาวกว่าสองกิโลเมตรนี่นะฮะคือถ้าดูชายหาดเนี่ย
ณวันนี้ยังไม่มีเตียงผ้าใบยังไม่มีร้านค้านะครับ
แต่คนก็ไปรวมกลุ่มเล่นน้ำทำกิจกรรมกันเยอะแล้วนะคะ ใช่ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ด้วยเรื่องเตียงผ้าใบเรื่องร้านค้าใช่ไหมแล้วเขาก็ช่วงนี้เป็นช่วงปรับปรุงหาดด้วย
แต่วันนี้ไม่คาดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ อืม เขาก็เว้นระยะกันนะ
คุณเขียนมาสอน คือเว้นระยะกลุ่ม แต่ แต่ แต่ในแต่ละกลุ่มอะ ค่ะ กลุ่มใคร กลุ่มมัน
คนเห็นก็เป็นห่วงอยู่ว่าเออ อันนี้ก็ยอมรับนะว่า
หลายคนก็ใส่หน้ากากอนามัยกันน้อยมากใช่ไหมฮะ
ก็เห็นว่าคงเป็นวันหยุดนะมาท่องเที่ยวกัน
หยุดก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะ แต่นี่แหละสิ่งที่คนเป็นห่วงนี่แหละ
ใช่นะครับ ทางพื้นที่นะครับเขาก็เลยฝากเตือนแล้วครับว่า
ถ้าจะเข้ามาเที่ยวตรงนี้กันเนี่ยนะฮะที่ชายหาดบางแสนเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเปิดแบบเต็มรูปแบบห้ามิถุนายนนะฮะ อ่า ค่ะ
จะมีร้านอาหารต่างมาให้บริการด้วยนะครับแต่ว่า
ท่านต้องอย่าลืมเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคม นะ นะคะ
แล้วก็การสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะว่าตอนนี้เขายังต้องป้องกันกันอยู่นะฮะ ผู้ที่มาเที่ยววันนี้นะครับ
บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพอรู้ข่าวว่าหาดบางแสนเนี่ย
ให้เที่ยวได้แล้วก็ดีใจมากหลายคนก็มาเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก
วันนี้วันหยุดราชการนะครับก็เลยชวนกันมาขับรถมาเที่ยวกัน
เช้าไปเย็นกลับมันทันไงอย่างคนนึงเนี่ยมาแต่ว่าคนนี้มาไกลหน่อย
อืมมาจากโคราชนะฮะเธอบอกว่ามีเพื่อนอยู่ที่บางแสนพอดี
รู้ข่าวว่าหาดบางแสนเปิดแล้วนะก็เลยมากันดีใจมาก

เที่ยวก็โอเคค่ะพี่ เพิ่งเปิดหาด ค่ะ เพิ่งเปิดหาด
ตอนนี้เรารู้สึกไงดีใจไหม อันนี้เดินทางมาจากไหนคะ ดีใจค่ะ มาจากโคราช
ค่ะ มากันกี่คนคะ ที่มาจากโคราชก็ประมาณหกเจ็ดคนนะคะ มีเพื่อนที่นี่ด้วย อืมก่อนหน้านี้ก็
อยู่บ้านตลอดเลย เพื่อชาติ อ่า ค่ะเพิ่งได้ออก
เราอยากจะพูดเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะเดินทางเข้ามาบางแสน
ก็ มาเที่ยวก็ save ตัวเองหน่อยค่ะ มีแมสแล้วเว้นระยะห่างจากคนที่ไกลๆหน่อย
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องอาศัยการเดินประชาสัมพันธ์เอานะครับ
เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะประชาสัมพันธ์เรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคม
อ่า เรื่องการระมัดระวังในการลงเล่นน้ำ เพราะว่าเด็กๆก็มากันเยอะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดห้ามเข้ามาในพื้นที่ชายหาดนะ
อ่ามานั่งมาเที่ยวมาชมวิวมาเล่นน้ำเนี่ยได้แต่เครื่องดื่ม
เหล้าเบียร์อะไรพวกนี้อันนี้ไม่ได้นะฮะ ส่วนเรื่องของสถานการณ์โควิด
สิบเก้า นะครับท่านผู้ชมครับ จากการแถลงของสบควันนี้
เราพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มหนึ่งรายนะครับเป็นนักศึกษาคนไทยเป็นผู้ชายนะครับ
อายุยี่สิบหกปีเพิ่งเดินทางกลับมาจากซาอุดีอาราเบีย
เข้าไทยผ่านทางด่านประดังเบซานะครับเข้ามาเมื่อยี่สิบห้าพฤษภาคมนะฮะ
ก็อยู่ในการกักตัวของรัฐนะครับตรวจครั้งแรกเนี่ยไม่พบเชื้อ
หลังจากนั้นเข้าพักในสถานที่กักตัวของรัฐที่ปัตตานีตรวจเชื้ออีกครั้งสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้ชายคนนี้
ไม่มีอาการเจ็บป่วยมาก่อน นะฮะ วันนี้มีผู้รักษาหายเพิ่มสองคนนะครับ ค่ะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับแพทย์หญิงพันประพายงตระกูล
ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่าแม้ผู้ติดเชื้อในไทยระยะหลัง
จะลดลงเนี่ยแล้วก็ล้วนกลับมาจากต่างประเทศ
แต่จากข้อมูลในช่วงสองสัปดาห์ล่าสุดหลังการคลายล็อกนะครับ
ในเฟสที่สองเฟสที่สามเนี่ยพบผู้ป่วยในไทย สองถึงสาม ราย
มาจากสถานที่ที่เคยไปในที่ชุมชนตลาดนัดสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
อย่างนี้นะฮะรองลงมาก็คือผู้ไปสัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้านี้
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ป่วยตอนนี้ พบในชุมชนนะ
แต่ไม่แสดงอาการอย่างเนี้ยมี อืม
เพราะฉะนั้นจึงขอร้องประชาชนนะครับว่าจะเดินทางไปไหน
ตามที่มีการคลายล็อกกันแล้วกิจกรรมกิจกรรมต่างนะฮะ
ก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับล้างมือบ่อยๆนะฮะรักษาระยะห่างด้วยนะครับ
เราจะได้ไม่ต้องกลับไปสู่การแพร่ระบาดอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะคะ
มาตรการทางด้านสาธารณสุขยังคงต้องดำเนินต่อนะคะถึงแม้ว่าจะผ่อนคลายกันได้บ้างแล้ว ครับ